ผู้ชายในฝัน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของผู้ชายในฝันเวลารวดเร็วเหลือเกินนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้อภิษเนี่ยนะคะได้ทิ้งท้ายไปว่าจะมาล้วงลึกเรื่องหัวใจของหนุ่มบอล
ทีนี้พี่กาวเปิดประเด็นเลยขอถามก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ย

อภิษไม่ต้องกรี๊ดขนาดนี้ กรี๊ดเกรงใจ

เคยมีแฟนติสไง เราเราไม่ได้ติสขนาด

คือเวลาถ้ามีปัญหาปุ๊บเราจะนิ่ง

หรือไม่ก็จะขอเฟสตัวไปอยู่คนเดียว

ซึ่งบางทีเรารู้สึกว่าบางเรื่องคือเราก็

ประมาณเนี้ยใช่ครับผมอืม อะแล้ว

เป็นคนที่แบบว่าอาจจะไม่ดี

ไม่ครับคือผมรู้สึกว่าเวลาคุยกันตอนนั้น
คือด้วยส่วนตัวเราเราเป็นคนไม่ชอบการทะเลาะกันอย่างรุนแรง
เวลาสมมุติอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นเสียงมาหรืออะไรอย่างนี้
คือเราไม่ชอบการการทะเลาะกัน
ก็เลยเราเลือกที่จะเฟสออกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมงั้นอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งอะไร

อย่างนี้ผู้หญิงก็จะร้องไห้จะเป็นจะตายไปหลายวันนะสิ ไม่ไม่
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคือถ้ามุติอีกฝ่ายแรงมา
สมมุติว่าถ้าเกิดพี่ท็อปแรงใส่ผมมาอะไรอย่างนี้
ผมก็ยังไม่พร้อมคุยอย่างนั้นอย่าเพิ่งคุยอะไรเงี้ย
เพราะเราจะไม่ใช่คนที่ชอบปะทะหรืออะไรที่แบบอย่างนั้น
มันก็จะมีปัญหาว่าบางทีพอปล่อยนานไปอะไรอย่างนี้
หมวยหมวย หมวยหมวยเปรี้ยว อ่าหมวยเปรี้ยวเฉียว อ๋อหมวยไม่ได้แล้วแม่หมวยเปรี้ยว

อ่าหมวยเปรี้ยวเฉียวๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เออชอบผู้หญิงที่แบบ
ไม่ได้ชอบแบบว่าหน้าอกหน้าใจมาแบบนึกออกไหมฮะไม่ชอบอารมณ์ที่แบบว่า
คือหมายความว่าเราชอบผู้หญิงที่ดูดีสมส่วนทุกอย่างอะครับ

ถ่ายรูปแบบขี่จักรยานอะไรผมผมจะชอบแบบนั้นนะ

ที่อยากได้มันไม่ได้ เปรี้ยวเปรี้ยวไหมเปรี้ยว

เปรี้ยวแต่งตัวเก่งแล้วก็

ไม่หมวยไงประเด็นคือออกจะ

แต่ว่าเป็นคนหุ่นดีแล้วก็

จะชอบจะชอบด้วยชอบผู้หญิงแต่งตัวเก่ง
แต่คนนี้เริ่มเริ่มจากการคุยกันก่อนนะเพราะจริงๆ

เรา เพราะว่าเราเราจะชอบผู้หญิงอุ้ยโทษจ้ะ
ก่อน อะไรเงี้ย นี่หมวยไหมไม่นี่ก็ตาโต การ์ตูน ญี่ปุ่นได้ไหมนี่ไม่ หมวยอย่างนี้คืออย่างนี้คืออะไร อย่างนี้คือ ไทยก็ อย่าง อย่างนี้อย่างนี้มันมันมันมัน

แบบยกตัวอย่างให้เห็นก็จะเป็นแบบคล้ายๆพวก

เอาอย่างนี้แล้วถ้าแฟนปัจจุบันไม่ตรงสเปค

ไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นได้คุยกันก่อนในระดับหนึ่ง
แล้วคุยไปคุยมาเออเฮ้ยเขาตรงกับเราเขาแมนดีแบบ

ถ้าพูดอย่างนี้นะแสดงว่าในวงการแน่
เดี๋ยวสืบกันเดี๋ยวสืบอักษรย่อเดี๋ยวเราไปหา เอออักษรย่อแต่

เอาแฟนเคยบอกข้อดีของคุณบ้างไหม

เอ่อ ผม

ก็คือดูดูเหมือนจะเป็นคนแบบว่า
เจ้าชู้หรือว่าชอบชอบเที่ยวชอบอะไรอะไรอย่างนี้นะ
แต่จริงแล้วกลับกลายเป็นว่าผมไม่ได้เป็นแบบที่เห็น
น่ะ มันก็เลยแบบ ตรงข้าม ประทับใจ

ผมไม่ใช่คนอารมณ์ร้ายอารมณ์โมโหร้ายหรืออะไรอย่างนี้

เวลาเวลา อุ้ยมีข้อดีเกินหนึ่งข้อ

แต่เพียงแต่ว่าคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ชอบทะเลาะกับผู้หญิง
ไม่ชอบ เอออะไรประมาณเนี้ย ไม่ชอบความรุนแรง แต่ว่าคนในวงการแต่มันก็ต้องมีข้อเสียบ้างแหละ ข้อเสียที่แฟนคุณบอกว่าคุณแบบ ข้อเสีย ผมเป็นคนขี้หงุดหงิดในระดับหนึ่ง ใช่ครับขี้หงุดหงิดแบบ แบบสมมติไปรับเขาแล้วระหว่างรอเขาแต่งตัวอย่างเงี้ยเป็นไหมพี่เราก็โอ้โห หิวแล้วนะอะไรอย่างงี้คือแบบ เออจะเป็นอย่างเงี้ย หงุดหงิดแต่ไม่ชอบความรุนแรงอะ นานจังเลย สวยอะ
แล้วแบบ หรือจะดักได้แบบแม่ล่ะ ใช่
ก็จะเป็นถ้าข้อเสียของเราก็จะเป็นหงุดหงิดแล้วจะขี้บ่นบ้างบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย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
ต้องมาอย่างนั้นอย่างนี้จุกจิกจุกจิกผู้ชายจุกจิกน่ารำคาญนะขี้บ่นจุกจิกโอ้ยฉันไม่เอาฉันปวดหัว นี่คุยมาถึงตรงนี้คุณแม่สา

บอลได้เลยนะว่าบุคลิกของผู้ชายคนนี้
มีอะไรอยากจะฝากบอกไปถึงแฟนของเราบ้างไหม
ยืนยันปฏิเสธเรื่องราวอะไรหรือฝากผลงานของเรา

เพราะว่าตัวตนเดี๋ยวเขาก็เขาเขาเห็นมาเห็นมาหลายปีแล้วล่ะตัวตนเรา
ก็ฝากผลงานก็เดี๋ยวจะมีละครเรื่องสลักจิตนะครับ
แล้วก็นางฟ้าไร้ปีกเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนครับผม
นี่เขาบอกว่าพี่บอลมีของมาแจกด้วย

เข้าไปดูได้ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลนะคะ
แล้วเราก็ยังมีของแจกอีกเพียบเลย

ขอบคุณพี่บอลมากเลยนะวันนี้ จริงไอ้ที่คนเขารู้สึกกันว่าพี่บอลเป็น ขอบคุณนะคะ
คนแบบอบอุ่นน่ะ มันก็อบอุ่น จริง
ใช่เราก็รู้สึกอย่างนั้น
แต่วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ